เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหานะครับ
ไม่ใช่คดีที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
นี่คือคดีระหว่างป้าที่เป็นเพื่อนกันนะครับ
วันนี้ป้าติ้นถูกตำรวจจับกลุ่มตัวนะครับ
กุเรื่องแจ้งความกรณีลอตเตอรี่สามสิบล้านว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จะพาตัวไปฝากขังที่สารอาญาวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนป้าติ๋วกับป้าดาคู่กรณีนำดอกไม้ไปขอบคุณตำรวจ
ที่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้จนสำเร็จ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ป้าก็ดีใจมากความจริงปรากฏออกมาแล้วว่าเราน่ะไม่ได้ซื้อจริง

คำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าไปสาบานเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงมีจริงป้า
ไอ้นี่ป้าศรัทธาเพราะป้าไม่ได้ผิดจริงป้าถึงไปสาบาน
ติ๋วแสดงความดีใจที่วันนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่า
เธอไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ร่วมกับนางเรวดีหายแก้วหรือป้าติ้น
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาท ตามที่ถูกกล่าวอ้าง
รวมทั้งมีการยัดเยียดข้อหายักยอกทรัพย์ให้เธอ
ติ๋วจึงแสดงความขอบคุณตำรวจด้วยการมอบช่อดอกไม้
ให้พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปราม
หลังจับกลุ่มตัวป้าติ้นตามหมายจับในข้อหา
ร่วมกันแจ้งความอันเป็นเท็จโดยรู้อยู่ว่ามิได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
แก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
โดยเจตนาเพื่อกลั่นแกล้งให้บุคคลได้รับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
และหมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา
แม้งานนี้ป้าติ้นยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจมั่นใจพยานหลักฐานจากการตรวจพิสูจน์สลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าป้าติ้นซื้อไปจริง
โดยเฉพาะคดีแรกนะครับเป็นการตรวจ เบื้องต้นนะครับ
ตรวจว่าเป็นสลากของทางกองสลากเนี่ยโดยเจ้าที่กองสลาก
หลังจากนั้นมีการไปส่งไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ว่ามีการ ขูดลบขีดค่าหรือมีการเซ็นชื่อเซ็นอะไรไว้หรือเปล่า
ก็ไม่พบชื่อของเขาโดยเฉพาะยิ่งคดีหลังนะครับ
เรากลัวว่าคือเขายังคล่องใจ กองพิสูจน์หลักฐาน
ในคดีหลังเนี่ยเราส่งไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
ผลออกมาก็เหมือนกันคือไม่เจออะไรตามที่เขาอ้าง
แม้ป้าติ้นจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่เดินหน้าพิสูจน์เรื่องนี้ตลอดมายืนยันว่า
ไม่น่าเป็นห่วงเพราะมีหลักฐานชัดเจนโดยเฉพาะการตรวจพิสูจน์สลาก
รวมถึงพยานบุคคลคือผู้ค้าสลากที่ยอมรับว่าได้รับการติดต่อจากนางเรวดี
ให้ช่วยเป็นพยานแต่ผู้ค้าสลากไม่เล่นด้วย
แล้วก็ลอตเตอรี่ที่มีการนำไปตรวจพิสูจน์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ที่ทางเรวดีกล่าวอ้างมีการเซ็นสลักหลังไว้เนี่ย

หลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวป้าติ้นฝากขังต่อสารอาญาในวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นยังไม่มีการขอประกันตัว
ส่วนป้าดาหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกป้าติ้นฟ้อง
ยักยอกเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาทเช่นกัน

ยังคงเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมต่อไป
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้อาจเรียกได้
เป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งในกระบวนการยุติธรรม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน